แรกของเช้าสดใสนะคะมาดูเรื่องของความติดดินของท่านผู้ว่าราชการ
เป็นผู้ราชการจังหวัดคนใหม่ของจังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่ย้ายไปออกกฎทันที เก้า ข้อด้วยกัน
บอกว่าให้ทุกหน่วยงานจัดงานต้อนรับแบบติดดินเข้าถึงประชาชน

ก็ถือว่ากลายเป็นที่ชื่นชมของกลุ่มคนในโซเชียลมีเดีย
หลังจากที่มีการแชร์กฎเก้าข้อของนายวิเชียรจันทรโนไทย
ผู้ราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ออกหนังสือส่งไปยังนายอำเภอหน่วยงานราชการ
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สามสิบสอง อำเภอ
ในการขอให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายให้การต้อนรับผู้ว่าเหมือนคนธรรมดาทั่วไป
ไม่ต้องเอิกกระเริกไม่ต้องพิธีรีตอง
เวลาเดินทางไปไหนก็ ไปเยี่ยมประชาชนไปทำงาน เอาง่าย
เวลาที่ไปปฏิบัติภารกิจต่างนะคะบอกว่าไม่จำเป็นต้องจัดงานยิ่งใหญ่ค่ะ

ให้เหตุผลว่าไม่ได้ต้องการให้จัดงานต้อนรับ
เนื่องจากต้องการที่จะเข้าถึงประชาชน
และให้ความใกล้ชิดกับประชาชน
บอกเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่า
พร้อมขอให้ทุกฝ่ายยึดแนวทางการต้อนรับ

ข้อแรกการต้อนรับขอให้เป็นไปด้วยความเรียบง่าย
ไม่ต้องจัดรถนำไม่ปิดถนน
ซึ่งจะกระทบการสัญจรของคนอื่น

คัทเอาท์ที่มีรูปของผู้ว่าตามเส้นทางแล้วก็บนเวทีด้วย
ขอต้อนรับท่านผู้ ว่าราชการจังหวัดนี้ไม่ต้อง ไม่
ไม่มีไม่ต้องนะคะเปลืองนะคะ
ข้อที่สองไม่จำเป็นต้องตั้งเวทีใช้พื้นธรรมดา
ไม่ต้องประดับผ้าด้วยไม่ต้องมีเต็นต์ด้วย
โอ้โหหน่วยงานที่จัดนี่บอกสบายเลยผู้ว่าครับ
ข้อที่สามนะคะไม่จำเป็นต้องมีโพเดียมสำหรับผู้ว่า
เพราะว่าไม่ต้องมีสายไมค์ใช้ไมค์ลอยก็ได้

เดินคุยกับประชาชนได้ข้อที่
ไม่จำเป็นต้องตั้งแถวรอรับ ห้ามนำนำนักเรียนนักศึกษาตั้งแถวรอรับเป็นอันขาด ประชาชนที่มาร่วมงานต้องไม่ต
แดดร้อนเพราะว่าพอมารอก็ต้องรอ เป็นแถวแล้วก็ต้องรอแล้วก็ร้อนไง เออ และอันนี้เขาเรียกว่าง่ายๆสั้นๆไม่ต้องเกณฑ์คนมา อ่า
ใช่นะคะข้อที่ห้าบอกว่าไม่จำเป็นต้องผูกผ้าขาวม้า
หรือถ้าจำเป็นต้องผูกให้ผูกได้หนึ่งผืนเท่านั้น

ถึงนี่เลยค่ะ จะเป็นกระโจมอกอยู่แล้วนะคะ มาถึงอกแล้ว
ข้อที่หกไม่ต้องแสดงมีการแสดงต้อนรับใด
ไม่ต้องมีกลองยาวไม่ต้องมีรำเสริงไม่ต้องมีอะไร

ไม่ต้องนะคะข้อที่เจ็ดการปรบมือต้อนรับไม่ควรยาวเกินห้าวินาที
และไม่ควรใช้พิธีกล่าวเยินยอผู้ว่าแต่อย่างใด

และความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาต่างนะ
พูดมาให้หมดการศึกษาอะไรพูดมานะคะ

เขามีการซ้อมก่อนซ้อมกับชาวบ้าน
ถ้าท่านผู้ว่ามาปรบมือ
เหมือนตอนท่านนายกไปปรบมือ ปรบมือ

การดำเนินกิจกรรมพิธีการต่างขอให้กระชับเวลาให้สั้นที่สุด
แล้วก็พาไปพบประชาชนให้เร็วที่สุด
ดีไม่ต้องมีพิธีการบนเวทีมาก
ข้อสุดท้ายการเลี้ยงอาหารให้เรียบง่าย

จะดีที่สุดเลย ซึ่งกฎเก้าข้อนี้ได้ออกเป็นเอกสารทางราชการ
ซึ่งทางผู้ว่าได้เซ็นกำกับเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
อ่านแบบนี้ขอปรบมือหน่อยค่ะ